มาถึงวินาทีที่สำคัญนะครับที่ครอบครัวของคุณเอจากจังหวัดชัยนาทนะครับ
จะสามารถคว้าทุนไปต่อลมหายใจต่อชีวิตได้มากน้อยเท่าไหร่
กับคำถามสี่ข้อนี้นะครับถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ถ้าตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่น บาท
ถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
มาเอาใจช่วยกันนะครับคุณผู้ชมครับเป็นยังไงบ้างอะครับ
ยังไม่ผ่อนคลายเลย แม่ ยิ้มรับทรัพย์มั่ง ยิ้มสิแม่ยิ้มสิ

ถ้าอย่างนั้นมาฟังเฉลยเรื่องแรกนะครับ
ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่อง

เมาคลีล่าสัตว์เมาคลีล่าสัตว์
คาแชร์คานคาแชร์คาน
ถลกหนังมันออกให้หมดถลกหนังมันออกให้หมด
มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย
แชร์คานหมายถึงสัตว์ชนิดใด

น้องกิดเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่ง
เสือซึ่งเป็นคำตอบที่
ถ้าถูกข้อแรก ห้าพัน บาทนะครับ
แต่เราลุ้นว่าไม่อยากให้ผิดเลย

ถูกครับ

ชื่อของเสือที่เป็นตัวร้ายในเรื่องเมาคลีลูกหมาป่า

ตอบถูกรับทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาท
ถ้าพร้อมแล้วมาฟังเฉลยเรื่องต่อไปนะครับ
ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่อง
สลากกินแบ่งรัฐบาลครับ
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งของสลากกินแบ่งรัฐบาลมีจำนวนเท่าใด
ตัวเลือกที่สามค่ะหนึ่งแสนบาท
พี่ตาตอบตัวเลือกที่สาม หนึ่งแสนบาท ซึ่งเป็นคำตอบที่

ถูก

ต่อไป

เงื่อนไขรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนี่นะครับจะมีระบุไว้ใน สลากกินแบ่งอยู่ทุกฉบับเลยนะครับ
เขาก็จะระบุเอาไว้เลยนะฮะว่ารางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งนะครับมีสองรางวัลรางวัลละหนึ่งแสนบาท
อ้าวตอบได้แล้วนะโล่งเนอะโล่งแล้วเนาะเพราะฉะนั้นตอนนี้ได้รับทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท
ครึ่งทางแล้วเหลืออีกครึ่งทางเท่านั้นนะครับมาลุ้นเงินแสนและเงินล้านกันต่อนะครับ
เรื่องนี้ผมจะเฉลยจากเรื่อง ปลากระป๋อง อยากฟังเหรอลูก ปลากระป๋อง
เอ้าอยากฟังได้ฟังเรื่องปลากระป๋องครับ
ถ้วยใดคือปลาซาดีนในซอสมะเขือเทศตราซีเล็ก จานที่สามครับ
พ่อเบิร์ตเลือกตอบตัวเลือกที่สาม ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูก

คำตอบที่ถูกต้องนะครับก็คือ
ถ้วยที่สองคือซีเล็คนะครับเป็นปลาซาดีน
กับสามมันคือเนื้อปลาซาดีนเหมือนกันนะครับ
ต่างกันที่น้ำซอสเท่านั้นเอง

ถือว่าผิดไปข้อเดียวอย่าเพิ่งใจเสียนะยังเหลืออีกข้อนึง
แต่ตอนนี้ที่เราเสียดายก็คือไม่ได้ลุ้นเงินล้านเท่านั้นเอง
แต่ยังมีโอกาสลุ้นเงินแสนในข้อต่อไปนะครับ

ส้มโอพันขาวแตงกวา

คุณเอ๊เลือกตอบตัวเลือกที่
ลูกที่สี่ซึ่งเป็นคำตอบที่

ข้อนี้หนึ่งแสนบาทนะครับ
มาลุ้นเอาใจช่วยครับถูกหรือไม่ถูก

พันธุ์ขาวแตงกวาที่ถูกต้องคือ

ผลกลมผิวเรียบเปลือกบาง
ขนาดปานกลางถึงใหญ่
ผิวส้มนี่เป็นมันจับดูแล้วลื่นมือ
รสหวานอมเปรี้ยวนิดไม่มีรสขมนะครับ
เห็นเขามองอยู่ด้วยเห็นสายตาของเขานะฮะว่า

แต่มันมีสองตัวเลือกใช่ไหมอยู่ในใจเราอะ
เพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้สรุปครอบครัวของคุณเอ๊จากจังหวัดชายนาฏนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตตอนนี้หนึ่งหมื่นบาท
อย่าหมดกำลังใจนะ เพราะว่านี่มันคือเกม
สิ่งหนึ่งเลยที่ผมอยากเป็นกำลังใจให้นั่นก็คือ
อยากให้ทุกคนในครอบครัวมีรอยยิ้มบ้างนะครับ
เพราะเรารู้แล้วล่ะว่าเราตื่นขึ้นมาวันหนึ่งเราต้องเจอกับความทุกข์แน่นอน
แต่จะอยู่ยังไงกับความทุกข์นี้ได้ให้มีความสุข
ถ้าไม่งั้นเราจะไม่รู้จักความสุขเลย
พี่ตาก็เหมือนกันนะพี่ตาต้องเข้มแข็งและแข็งแรงนะครับ
ต้องสู้นะเงินหนึ่งหมื่นบาทนี้นะครับ
คิดว่าจะไปทำอะไรก่อนนะครับ
คิดว่าจะเอาเก็บไว้พาแม่กับพี่ไปโรงพยาบาลแล้วก็ลงทุนขายของ
เอาไปต่อทุนที่เรื่องขายของกันก่อน
เพราะว่าถ้าของมันมีเพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้มันก็จะได้ขายได้มากขึ้น นะ

วันนี้ขอบพระคุณมากนะจ๊ะแม่จ๋า
ขอบคุณพี่ตามากนะขอบคุณพี่เบิร์ดน้องเอ๊แล้วก็เด็กทั้งสองคนมากนะขอบคุณมากครับ
คุณผู้ชมครับแม้ว่าการมาต่อสู้ในครั้งนี้นะครับ
คุณเอ๊และครอบครัวยังไม่สามารถกำชัยชนะกลับไปบ้านได้
แต่ผมเชื่อนะครับว่า ตอนนี้ครอบครัวของคุณเอ๊กำหัวใจของคุณผู้ชมไปแล้ว
เรามาช่วยกันดูแลคนชะลาคนป่วยแล้วก็เด็กแบ่งเบาภาระเขากันนะครับ
เพราะว่าบนไหล่บนบ่าของครอบครัวนี้หนักอึ้งเหลือเกิน
ถ้ามีคุณผู้ชมเป็นแรงที่สนับสนุนช่วยกันคนละไม้ละมือคนละเล็กละน้อย
ช่วยให้เขาฝ่าวิกฤตตรงนี้ได้พบกับโอกาสดีนะครับ
ฝากครอบครัวของคุณเอ๊ไว้ด้วยขออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีไว้ที่ด้านล่างนี้นะครับ
ถ้าเผื่อว่าใครที่พร้อมแล้วอยากจะช่วยเหลือเชิญครับ
ผมขออนุโมทนาบุญไว้ล่วงหน้านะครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงครับ
คนไทยไม่ทิ้งกันครับอีกหนึ่งครอบครัวนะครับ
นั่นก็คือครอบครัวของป้าอนันต์จากจังหวัดอ่างทองครับ
ที่สามีของป้านั้นป่วยติดเตียงครับและหลานชายของป้านั้นก็ป่วยเป็นมะเร็ง
หลังจากที่ออกรายการไปนะครับได้รับทานน้ำใจของคุณผู้ชมท่วมท้นมากมายเลยครับ
ทำให้ป้าได้เงินไปถ่ายถอนบ้านแล้วก็ยังมีคุณผู้ชมใจดีนะครับ
ได้มอบจักรเย็บผ้าให้กับป้าไว้ทำมาหากินรู้สึกจักรเนี่ยจะได้ไปสองตัวด้วยกันนะครับ
เพื่อต่อชีวิตและต่อลมหายใจให้กับคนในบ้าน
ขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณคุณผู้ชมด้วยครับ
คุณผู้ชมครับถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา
ทุ่มสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองในเกมต่อชีวิต

ก็จะเอาไว้ลงทุนขายของแล้วก็เอาไว้เติมน้ำมันรถ พาแม่กับพี่ไปหาหมอ ต้องขอขอบคุณทางรายการและทีมงานมากที่ให้พี่มาต่อสู้ชีวิตในวันนี้